ร้องได้ให้ล้าน

เจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ใกล้มาก่อ
ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
เพลงที่สาม

ราวัยร้อง
ราวัย

ก็รอ

ร้องได้ให้ล้าน
นี่เป็น

นี้ราวัยคะหนู

ดีใจไหม มากค่ะ

นู้นไง ดูหน้าสิแป้น

ยังไงบ้าง

ดีใจเนอะอิ่มใจเนอะสุขใจเนอะ

คุณแม่ไปครับ การแข่ง

บาทมาเลยครับ

เกลียวเชียว

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุด
ความคิดแรกแวบของคุณตา ผมให้ลูกสู้ไปเลยครับ

ชอบเขาชอบฟังเขาร้อง แต่เราต้อง
เอาเงินไปใช้หนี้นะคุณตา ให้หลานเป็น

อยากให้สู้เพราะว่าเพลงมันเพราะ

ถ้าเกิดผ่านไปได้เขาก็ได้หกหมื่นนะครับ

มีหนูเท่านั้นคนเดียวที่รู้
หนูต้องเป็นคนตัดสินใจในเรื่องนี้ค่ะ

จะสู้หรือจะหยุด

สู้เป็นคำตอบจากหัวใจสิงนะครับ
ของน้องราวัยไม่ได้มีใครมากดดัน
พ่อแม่ก็บอกแล้วว่าแล้วแต่เขาตัดสินใจเอง

หนูนับถือในตัวเขา

ในสถานการณ์เช่นนี้
น้องสูดหายใจลึก

สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองได้ขนาดนี้
ถือว่าน้องมีความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก
พี่ภูมิใจในตัวหนูมาก
พี่หวังว่าเพลงนี้หนูจะทำมันด้วยสมาธิ
และความตั้งใจทั้งหมดที่หนูมี

ไม่ได้เพื่อแพ้เพื่อชนะ
แต่เพื่อความสุนทรีย์ในใจของหนูเอง

ไม่ว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น

สู้ ต้องร้องให้ถูกทุกคำ

ร้องให้ชัดถ้อยชัดคำ

เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

เพลง มาครับ

เรื่องลือเป็นดา
หนังสือเออ
ยนชื่อเป็นแววดาว
แววดาวเรืองชักเรืองเรืองรอง
แมวจ้องแมวมองความผุดพองแพรวพราว
คำเยินย่อเออออกันเกลียวกลาว
เอิงเอยด้วยข้าสาววิไล
พาไปเดินผ่านกล้องถ่ายหนัง
แม่ ข้าเขินจังแต่ข้านั่งภูมิใจ
อนิจจาข้าไม่ทันดังได้
ถ่ายมาถ่ายไป

ท้องพยายขึ้นมา
นางดาวเรืองหรือนางแววดาว
สิ้นสุดหมดสาว
กลายเป็นข่าวกลับหน้า
นางดาวเรืองโดนไอ้หนุ่มแซวมา
เอิงเอยเรียกกี่มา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

ราวัย
ร้อง ผิดครับ

พอเข้าในเมือง
ชื่อข้าเฟืองเรื่องลือพาไปเดินผ่านกล้องถ่ายหนัง
งดาวเรืองที่นางแววดาวสิ้นสุดหมดสาว
ผิดสี่จุดด้วยกันสี่จุดด้วยกันนะครับก็น้องเขาบอกแล้วว่าเพลงนี้
เคยฟังแต่เพื่อนร้อง อืม เคยฟังเพื่อนร้องให้มา
แต่ตัดสินใจกล้า กล้าเล่นกล้าเสี่ยง
เงินที่สะสมอยู่ในเพลงที่สามนะครับสี่หมื่นบาทก็เหลือครึ่งหนึ่งนะครับ
วันนี้รับเงินรางวัลจากรายการของเรานะครับ
เอาไปสู้ชีวิตนะครับสำหรับน้องราวัยและครอบครัว

รู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก
มีอะไรอยากบอกไปทางบ้านไหมครับ

อยากบอกว่าเขาทำได้แค่นี้นะ
เขาทำดีที่สุดแล้วนะ เยอะแล้วเยอะแล้วบอกลองเพื่อนๆลองมายืนร้องบนนี้มั้งสิ

วันนี้ได้ไปแน่นอนสองหมื่น
อยากจะได้เงินนะครับเอาไปสู้ชีวิตแบบนี้
ทางรายการร้องได้ให้ล้านนะครับลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรามีเงินเตรียมพร้อมให้ทุกท่านอยู่แล้วนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หนึ่งล้านบาทนะครับ
แล้วแต่คุณจะทำได้นะครับร้องได้แค่สิบเพลงถูกต้องให้หมดเท่านั้นเอง
รับไปเลยเรายินดีที่จะแจกนะครับ
และถ้าชอบความสนุกสนานแบบนี้นะครับก็ติดตามพวกเราได้นะครับ
ลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกบ่ายโมงนะครับทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้ทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์ช่อง สามสิบสอง วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับ

คุณตาไม่เสียใจนะห้ามเสียใจนะ
ค่ะ หนูก็ตั้งเป้าเอาไว้ ห้าหมื่น ค่ะ
แต่ว่าวันนี้หนูทำได้
ก็ยังไปช่วยตาใช้หนี้ได้ค่ะ
ก็ขอบคุณทุกคนทางบ้านนะคะที่ช่วยเป็นกำลังใจให้หนูค่ะ
ในชีวิตคนคนหนึ่งจะสามารถรับมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ได้กี่ลูก
ไฟไหม้ครับไฟไหม้ห้องเช่าครับ

พอดีเทียนมันล้มไปใส่มุ้ง

ทำไมต้องประมาทด้วยทำไมปล่อยให้ไฟมันไหม้
เสียใจที่ว่าทำให้ไฟไหม้บ้าน
บางครั้งขี่มอไซค์ไปก็แบบอยากให้รถจน
มันแบบต้องมาสร้างภาระให้เปิด
สู้